ในช่วงสัปดาห์มหามงคลนี้นะคะกระทรวงวัฒนธรรมค่ะจัดกิจกรรมตามหาบุคคลในภาพ
ถวายงานรับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ขณะประกอบพระราชกรณียกิจทั่วประเทศเนื่องในโอกาสพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ นางคำใหม่โยคะสิงห์อายุ แปดสิบสาม ปี
ชาวอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นหนึ่งในบุคคลในภาพที่มีโอกาสถวายงานรับใช้
ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ขณะประกอบพระราชกรณียกิจทั่วทุกภูมิภาคตามที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคมค่ะ
นางคำใหม่เล่านะคะว่าเมื่อรู้ว่าพระองค์ท่านจะเสด็จพระราชดำเนิน จึงไปหาผ้าสบายใส่แต่ไม่มีขายค่ะ เพราะว่าทำยากมาก ได้แต่ยืมสบายแพรวาเก่าจากเพื่อนบ้านใส่ไปรับเสด็จพระองค์ท่านค่ะ
ท่านมาพบท่านก็เลยพูดว่า ผ้านี้สวยดีนะมีมากไหม
ยายตอบว่าไม่มีมาก
เจ้าค่ะมันทำยากแม่ก็ดีใจว่าท่านมาเห็น ได้พูดแล้วก็ อยากจะพูดเรื่อยๆเลย
ต่อมานะคะนางคำใหม่ได้เป็นหัวหน้ากลุ่มทอผ้าไหมแพรวาและเข้าเรียนรู้การย้อมสีผ้าไหมให้คงทนและสีสดที่กล้วยน้ำไทยกรมอุตสาหกรรมและได้ทอผ้าสบายแพรวาถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยค่ะ
ส่วนที่อุทยานไม้ดอกเพลาเพลินนะคะอยู่ที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ได้เตรียมจัดกิจกรรมสร้างความสุขและรอยยิ้มเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ
โดยได้เปิดให้แม่ลูกเข้าชมความสวยงามของดอกไม้ดอกไม้ตามฤดูกาลภายในโรงเรือน
พร้อมให้ตัดองุ่นไร้เมล็ดสดๆจากไร่กลับไปรับประทานได้อีกหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
อกจากนี้ยังมีรถรางและรถกอล์ฟไว้บริการนักท่องเที่ยว
เพื่อนั่งชมไร่องุ่นแก้วมังกรและสตรอเบอรี่ภายในอุทยานอีกด้วยค่ะ